ที่สำคัญที่ได้รับมาจากศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวานนี้
ที่รายงานถึงตัวเลขของคนไทยที่เสียชีวิต
ในเบื้องต้นบอกว่าที่ได้รับแจ้งแล้วก็ชัดเจนแล้วก็คือสองราย
แต่ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายยกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นประธานการประชุมของศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินจากความไม่สงบในพื้นที่อิสราเอล
เมื่อวานนี้มีการแถลงเพิ่มเติมแบบนี้นะครับว่า
ตัวเลขของคนไทยที่เสียชีวิตอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จากการรายงานขอให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาหาทางออกร่วมกันอย่างยั่งยืนและสันตินะครับ
ทั้งนี้ไทยขอประนามความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้เจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ข้อสองนะครับมีราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประสานกับผู้แทนปาเลสไตน์ณกรุงกัวลาลัมเปอร์
เพื่อแสดงความห่วงกังวลและขอความเห็นใจในการปล่อยตัวคนไทย
ที่ถูกลักพาตัวซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
กรมการกงศูนย์ได้ติดต่อกับญาติของผู้ที่ถูกจับตัว
เป็นตัวประกันแล้วเพื่อให้กำลังใจและพร้อมให้ความช่วยเหลือ
และข้อสุดท้ายที่มีการแถลงออกมาจากศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวานนี้

เพื่ออัปเดตสถานการณ์และเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือคนไทย
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในจอเล็กที่สดจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ก็มีการแถลง สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นการแถลงรอบแรก
บ่ายโมงตรงจะมีการประชุมของศูนย์
แล้วก็อาจจะมีการแถลงอีกครั้งในช่วงเย็นนะครับ
สำหรับรายชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บ
และถูกจับกลุ่มเป็นตัวประกันอย่างไม่เป็นทางการ
ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในส่วนของศูนย์ประสานงานแห่งนี้
ถ้ามีรายชื่อและตัวเลขที่ชัดเจน

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
มีการเปิดเผยแล้วก็มีการโพสต์นะฮะ

ว่ามีแรงงานไทยเสียชีวิตรวมทั้งหมด สิบสอง ราย

นี่คือข้อความที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

และบอกว่าในจำนวนนี้ทราบชื่อแล้วสองราย
ส่วนอีกสิบรายนั้นกำลังเร่งตรวจสอบรายชื่ออยู่นะครับ
ค่ะซึ่งการเปิดเผยรายชื่อนั้นก็ต้องมีการคิดอย่างถี่ถ้วนอย่างที่พี่บุ๊กบอกคือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการไตร่ตรองเพราะว่าเป็นสภาพจิตใจ ของตัวคนถูกจับคนเจ็บรวมไปถึงครอบครัวที่ไทยด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่แรงงานเองครับ
ดำเนินการในมาตรการในการเยียวยาครอบครัวของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ส่วนภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่หลายท่านอาจจะเห็นหน้าตาสื่อมวลชน
ที่เป็นภาพแรงงานไทยที่มีการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะเดินทางไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อไปทำงาน
แต่ท้ายที่สุดจากเหตุการณ์การโจมตีครั้งนี้เขาถูกจับเป็นตัวประกัน สี่ คนด้วยกันจาก สิบเอ็ด คนคือภาพนี้นะคะ
ซึ่งหนึ่งในภาพนี้คุณผู้ชมคะเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์หนึ่งท่าน อุดรธานีสองท่าน แล้วก็จังหวัดนครพนมอีกหนึ่งท่าน
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากสภาพจิตใจของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้ว
ครอบครัวเองก็ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่เช่นเดียวกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางไปพูดคุยกับตัวญาติของหนึ่งในบุคคลที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ชมพู่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นชื่อเล่นคือคุณนนท์วัยยี่สิบเก้าปีเขาเป็นคนที่ถูกจับอยู่ที่อิสราเอล
ผู้สื่อข่าวไปบ้านของคุณนนท์นะคะในพื้นที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เพื่อที่จะไปพูดคุยกับญาติญาติคุณผู้ชมรู้ไหมคะเช้าวันนี้
ญาตินะคะต้องพึ่งทุกทางค่ะที่จะช่วยให้อวยพรให้คุณนนท์เนี่ยปลอดภัยให้กลับมาประเทศไทยได้
ญาติมีการทำพิธีเส้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองนะคะตัวคุณนนท์
เนี่ยค่ะคือญาติต้องทำพิธีกรรมทุกพิธีเลยนะคะ
ขณะเดียวกันแม่ของคุณนนท์เองก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือลูกชายเดินทางไปทำงานไม่คิดไม่ฝันว่าลูกจะถูกจับเป็นตัวประกัน
สภาพจิตใจคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้โอ้โหย่ำแย่มากเหนือจะบรรยายนะคะคุณผู้ชมพ่อน้ำตาคลอแบบนี้ ครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงลูกมาก
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
เพื่อไปทำงานก่อสร้างแล้วก็รับจ้างทั่วไป
คือเดินทางไปทำงานเนี่ยสี่ปีแล้ว

เดี๋ยวกลับบ้านมาหาคุณพ่อคุณแม่แล้ว
แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมคะยังไม่ครบสัญญา
คุณนนท์ถูกจับเป็นตัวประกันเสียก่อนครับ
ทีนี้ล่าสุดคุณพ่อคุณแม่เองโอ้โหพูดความรู้สึกยังไงบ้าง

เป็นห่วงจ้ะเป็นห่วงขอให้ลูกแม่ปลอดภัยจ้ะ
ขอพรให้ตายายไปคุ้มครองลูกจ้ะ
ขอพรตายายบอกไป ไปคุ้มครองลูกหลาน ที่อยู่ที่ถูกเขาจับ
ชมพู่แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ในภาพมันจะมีตัวประกันอีกท่านหนึ่งอะค่ะ
คือคุณลักกี้วัยยี่สิบเก้าปี
เขาเป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณลักกี้เองเนี่ยคุณแม่โอ้โหคุณแม่ก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
คุณแม่ของคุณลักกี้บอกว่าทันทีที่เห็นภาพลูกโดนจับ

คือเพื่อนของลูกเนี่ยส่งข้อความมาบอกว่าเห็นทหารเข้ามาจับลักกี้
แล้วเพื่อนเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่แอบอยู่ในห้องพัก
จนกระทั่งมีเสียงทหารเงียบไปแล้วทหารก็ออกไปจากพื้นที่
ตัวเพื่อนของคุณลักกี้ก็เลยมีการส่งข่าวกลับมาที่ครอบครัวที่ไทยนะคะ
เช่นเดียวกันกับอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นตัวประกันเหมือนกันคือคุณตั้ม
คุณตั้มวัยยี่สิบหกปีนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการพูดคุยกับตัวคุณพ่อของคุณตั้มเหมือนกัน
พ่อของคุณตั้มค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอปาปาก
ปลาปากจังหวัดนครปฐมนะคะนครพนมค่ะจังหวัดนครพนม
ตัวคุณพ่อของคุณตั้มเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
คือตัวคุณพ่อเองเคยไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็ยอมรับว่าอิสราเอลเนี่ยมีการก่อการร้ายบ่อยครั้ง
คนในพื้นที่เองก็เหมือนกับจะมีห้องใต้ดินเป็นชั้นใต้ดินเพื่อเป็นห้องหลบภัย
บางที่ก็จะมีถ้ำหลบภัยซึ่งทางการเองก็จะมีการส่งสัญญาณหอเตือนภัยอะค่ะ
ทุกครั้งที่มีการเกิดสงครามขึ้นเพื่อให้ไปหลบภัย
ตัวคุณพ่อเชื่อว่าครั้งนี้ลูกชายอาจจะต้องเข้าห้องเหมือนกับเข้าห้องหลบภัยไม่ทัน
จนกระทั่งถูกจับตัวไปนะคะ แต่ปกติเวลาเขาหลบเขาจับ
คนจับอย่างไปอยู่บ่พ่อ บ่ รบก็เป็นทหารรบกันเองบ่ส่วนใหญ่ ทหารกับทหารนั่นบ่ มันเป็นสองฝ่ายนะ บ่ได้จับเลยผู้เทื่อนะ มีเทื่อนี้เหรอรุนแรงนี่จับ ทหารครับ ครับ ครับสองฝ่ายเพราะว่าอิสราเอลมันไปยิงเข้าใส่ประเทศเขา
ฆ่าคนเขาก็หลายตะกี้ก็ได้ อืม ยิงเขาโรงเรียนเขานั่นเด็กน้อย

ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของตัวคุณอนุชา
วัย ยี่สิบแปด ปี คุณอนุชาก็ถูกจับค่ะอยู่ที่อิสราเอล
บ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเป็นคนอีสานนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายไปทำงานที่สวนอะโวคาโดคือเป็นงานภาคการเกษตร
ประเด็นคือมีสัญญาทำงานเนี่ยห้าปีคือไปตั้งแต่ปีหกห้าเดือนมีนาคม
แล้วก็เดี๋ยวเดือนตัวมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยจะครบสองปีใช่ไหมคะ
คือเดินทางไปปีหกห้าเดือนมีนาเดี๋ยวปีหกเจ็ดเดือนมีนาจะครบสองปี
พอครบสองปีลูกจะขอกลับมาขึ้นบ้านใหม่แต่ทีนี้สุดท้ายโดนจับก่อน
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยวอนให้รัฐบาลช่วยลูกกลับมาให้อย่างปลอดภัยหน่อยนะคะ
ทีนี้สองสามีภรรยาอีกท่านหนึ่งค่ะที่ถูกจับเหมือนกันนะคะ
คือคุณบุญถมแล้วก็คุณนัทถาวรีนะคะซึ่งบ้านก็อยู่อุดรธานี
แต่ว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในภาพสี่คนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ผู้สื่อข่าวนี่ค่ะเป็นสองท่านนี้นะคะคุณผู้ชมทีนี้เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวได้มีการพูดคุยกับคุณแม่ของนายบุญถม
คุณแม่คือนางเขียนวัยแปดสิบห้าปีคุณแม่บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับอยากให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือลูกกลับมา
พร้อมกับลูกสะพ้ายลูกชายลูกสะพ้ายโดนจับทั้งคู่
โอ้โหบีบหัวใจแม่มาก ตัวลูกชายเองคือนายบุญถมเนี่ย
คือไปทำงานกับภรรยาไปทำงานปลูกมันฝรั่งอะค่ะคุณผู้ชมทำงานได้ห้าปี
ยังไม่เคยกลับบ้านแล้วก็ต้องรอให้ภรรยาหมดสัญญาจ้าง
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะนับถอยหลังเจ็ดเดือนเท่านั้นก็จะหมดสัญญา
ปกติเนี่ยลูกจะโทรมาหาแม่เป็นประจำแต่ล่าสุดที่ได้มีการพูดคุยกัน
คือวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย
ส่วนตัวประกันอีกท่านหนึ่งค่ะคือนายเกียรติศักดิ์นะคะ
เป็นชาวตำบลพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหข้อมูลคุณผู้ชมคะชาวอุดรเยอะมาก
พ่อแม่เล่าว่าลูกชายจะโทรมาหาทางเฟซบุ๊กทุกวัน
ล่าสุดหกตุลาคมที่ผ่านมานั้นติดต่อลูกไม่ได้
ลูกไปทำงานเลี้ยงไก่อยู่ที่ฟาร์มไก่ของรัฐเนี่ยค่ะ
คืออีกห้าเดือนจะหมดสัญญาแล้ว
แต่ปรากฏว่าแม่มารู้เรื่องคือกำนันในตำบล
นำคลิปมาให้ดูแล้วเห็นลูกชายกับเพื่อน
กับลูกชายอยู่ในสภาพเสื้อคลุมสีฟ้าดำนะคะ
กางเกงขายาวแล้วแม่บอกจำได้เลยนะทันทีที่เห็นภาพคือรู้เลยว่า
นี่คือลูกชายที่ไปทำงานที่อิสราเอลและท้ายที่สุดวอนรัฐบาล
ช่วยลูกชายให้กลับมาอย่างปลอดภัยหน่อยนะคะ
นี่คือสิ่งที่สะท้อนความรู้สึกคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะสถานการณ์ในอิสราเอลและการช่วยเหลือคนไทย

แล้วก็ที่เห็นภาพว่าสดจากกระทรวงการต่างประเทศ
เมื่อกี้มีข้อมูลที่สำคัญออกมาอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ
ก็คือนักข่าวถามทางด้านโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะครับว่า
จะมีสัญญาณเมื่อไหร่ที่จะสามารถส่งเครื่องบินของไทยเนี่ย

เรื่องของการส่งสัญญาณก็หนึ่งดูเรื่องของความประสงค์
หรือความต้องการในการกลับเมืองไทยของแรงงานชาวไทยนะครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการขออนุญาตในการที่จะข้ามน่านฟ้า
และเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่
นักข่าวพยายามถามนะครับว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นแรงงานไทยเนี่ย
สรุปแล้วตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ได้รับการแจ้งจากทางอิสราเอลมายังไงบ้างนะครับ
ทางด้านโฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
ตอนนี้ได้รับแจ้งตัวเลขจากนายจ้างเท่านั้นว่ามีแรงงานไทยที่เสียชีวิตคือ สิบสอง ราย
แต่ต้องรอการยืนยันต่อไปเพราะนี่คือตัวเลขที่รายงานมาเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนตัวเลขที่อาจจะเพิ่มหรือว่าอาจจะลดลงเนื่องจากต้องมีการยืนยันข้อมูลเนี่ย
ต้องรอการประชุมของศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ที่จะได้มีการพูดคุยกับทางด้านของเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ
ก็คือคุณพันนภาจันทรารมด้วยนะครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศที่บนหกนะครับ
ในการที่จะไปรับแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ